มาดูข่าวนี้กันต่อนะคะเรื่องราวของคุณแพทย์ณปภา
ต้องบอกว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณแพทย์ก็ได้มาเปิดใจครั้งแรก

เป็นการเปิดใจครั้งแรกหลังจากที่อดีตสามีคุณเบ้นออกจากเรือนจำมา

คือเมื่อช่วงเช้าเนี่ยคุณแพทย์ถึงกับน้ำตาแตกเลยนะคะ
พอแพทย์เล่าให้ฟังว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่ทำให้สะเทือนใจมาก
คือลูกชายน้องเรสซิ่งไปโรงเรียน
คือพี่เบ้นเนี่ยออกจากเรือนจำวันอังคารใช่ไหมคะ
วันพุธไปโรงเรียนแล้วปรากฏว่าเพื่อนก็ถามตามภาษาเด็กนะคะบอกว่า

คือเรื่องนี้ แหละค่ะ คือเลสซิ่งมาเล่าให้แม่แพทฟังแล้วคือหัวอกคนเป็นแม่ สิ่งสำคัญ ที่สุดคือลูกค้า ค่ะอะไรอย่างเงี้ย
คือกลับบ้านมาแล้วคือแบบแพทย์เล่าให้ฟังในรายการว่าพอได้ยินแบบมันจุกในอกอะ
คือต้องหลบไปร้องไห้ก่อน

ซึ่งต้องบอกว่าน้องเลสซิ่งลูกชายเนี่ยเป็นเด็กที่เข้มแข็งมากนะคะ
น้องก็คือตอบเพื่อนไปนะคะ บอกแม่ว่าตอบเพื่อนไปบอกว่าพ่อไปบำบัดมา ตอนนี้หายแล้วเดี๋ยวออกมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งตรงนี้แหละค่ะเป็นเป็นเรื่องที่คุณแพทย์แบบเขาเรียกว่าแบบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่จริงหัวอกแม่นะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ซึ่งหลังจากจบรายการค่ะคุณแพทย์นับประพาก็ได้มาเปิดใจกับพี่แจ๊กกะลีนนะคะ
ก็เล่าให้ฟังเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะคะ
ถึง คำถามจากชาวเน็ตละกันนะคะ คือหลายคนก็เป็น คำถาม ที่แบบ หลายคนอยากรู้นะคะว่า มาตรฐาน ของ คนในประเทศไทยอืมคือ บางที อะ เ
เอ้าแม่แพทย์เนี่ยจะกลับไปคืนดีกับอดีตสามีหรือเปล่า
แล้วคุณพีผู้ชายที่อยู่ข้างกายเนี่ยจะเอาไปไว้ไหนค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวฟังพร้อมกันเลย
นี่คือครั้งแรกนะคะที่เราได้ฟังจากปากคุณแพทย์นภาจริง
คือฟังไปแล้วพี่ต้องบอกแบบนี้นะคะว่ารู้จักคุณแพทย์มานานคือเข้าใจแล้วก็ปลอบปลอบน้องด้วยนะคะ
เอาเป็นว่าแพทย์จะตอบว่ายังไงไปฟังคำตอบชัดกันเลยค่ะ
มันไม่ใช่ว่าโอ้โห ออกมาเป็นเดือนเป็นปีแล้วสรุปแล้วมันยังไง
อังคารพุธพฤหัสมันเพิ่งจะพูดตรงก็คือสองสามวันเอง
ตัวพี่เบ้นเองเขายังปรับตัวไม่ได้เลยด้วยซ้ำแล้วเราจะยังไงจะกลับไปมันไม่ไม่ยังไม่มีตรงนั้นเลยค่ะ
ตัวพี่เบ้นเขาอยากอยู่กับตัวเองแล้ว แพลนของพี่เบ้นคือเขาจะต้องบวชตอนนี้รู้แค่ว่าจะจัดสรรเวลายังไงที่ให้ป๊าป๊ากับเฮียเลสเนี่ยเขาได้เจอกันเยอะที่สุดบ่อยที่สุด
อยากให้เป็นห่วงความรู้สึกของลูกชายเราอะค่ะเฮียเลสอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแพทย์มองว่าทุกคำถามหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีผลกับลูกแพทย์หมด
ค่ะและนี่นะคะเป็นคำตอบชัดเป็นครั้งแรกจากปากคุณแพทย์แล้วนะคะคือไม่ต้องสงสัยไม่ต้องคาดเดาค่ะแม่แพทย์พูดชัดเจนนะคะเรื่องที่ถามกันอยู่เนี่ยคือแพทย์ไม่มีคำตอบให้นะคะเพราะว่าอดีตสามีพี่เบ้นเนี่ยค่ะเพิ่งออกมาใช้ชีวิตข้างนอกได้ไม่กี่วันเองค่ะและสิ่งสำคัญที่สุดของคุณแพทย์ตอนนี้ก็คือค
ว่าบอกอ้าวจริงๆวันนี้คือหนูไม่มีสมาธิตั้งแต่ทำงานเลยรอลูกกลับมาแล้วกลัวว่าแบบจะไปฟังคำถาม โอ้ ลูกหรือเปล่านะคะแต่ว่าพี่ก็ให้กำลังใจแพทบอกว่าแพทเข้ม แข็งนะแ พทก็เข้าใจตรงนี้นะคะส่วนคลิปที่แม่แพทออกมาเล่าเนี่ยคลิปนี้คุณผู้ชมบอกว่าเพิ่งไปดูดวงมาแล้วหมอดูทักว่าจะได้ของที่รอจะมีอะไรมา ถามอีกไหมค่ะ อืมอ่าคอย

พี่ก็ส่งข้อความไปบอกว่ากำลังใจให้แพทย์น่ะค่ะค่ะเชื่อว่าทุกคนต้องรักเรดซิ่งเรารักแพทย์ด้วยใช่ยังไงก็ต้องฝากคุณผู้ชมในสโชชีัลด้วยเวลาก็ประเมนต์อะไรจริงให้คิดถึงจิตใจเด็กสักนิดหนึ่งน้องค่ะนะคะน้องเด็กเขายังบริสุทธิ์นะคุณผู้ชมขาอยู่ที่ใหญ่เราเนี่ยล่ะน่ะเดี